เรื่องของโควิดสิบเก้ายังเป็นเรื่องใหญ่ที่
เพื่อคุณผู้ชมนะครับจะได้สบายใจในการใช้ชีวิตต่อไปด้วย
จนกระทั่งมีคำชี้แจงออกมาจากทางฝากฝั่งรัฐบาลยืนยันเลย
เมื่อวานบอกไม่มี ไม่มีไฟเซอร์จะเข้ามาได้ยังไง
พอไทยยืนยันแบบนี้แผนที่ที่จากเหลืองกลายเป็นขาวเลยครับ

แล้วปรากฏว่าเมื่อวานนี้คนที่ออกมาสำทับข้อมูลของโทนี่วูซัมเนี่ย
คุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรพักเพื่อไทย

บอกว่าเข้ามาแล้วมีหลักฐานด้วย
มาฉีดให้หน่วยแพทย์ในสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย
ไหนว่าไม่เข้ามานะฮะ
ยุทธพงศ์จรัสเสถียรหรือสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยนะครับ
ทวิตภาพเอกสารการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มแรก
เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเมษายน
โดยหน่วยแพทย์สถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนะครับ
มีข้อความประกอบด้วยบอกว่า
วัคซีนของบริษัทไฟเซอร์เข้ามาประเทศไทยแล้ว
ใครว่าไม่มีหรือไม่จริง

ประยุทธ์นี่คือหมายถึงท่านนายกรัฐมนตรี

นายุทธพงศ์เนี่ยยืนยันว่ามีหลักฐาน
ว่าบริษัทไฟเซอร์เนี่ย ถูกเอาวัคซีนเข้ามาแล้ว
ในประเทศไทยจริงจำนวนหลายโดส

ที่ออกมาพูดเรื่องนี้ไม่ได้มาสร้างความขัดแย้ง

ชี้แจงว่า เข้ามาเท่าไหร่ ฉีดให้ใครบ้าง
การที่สถานทูตสหรัฐอเมริกา
นำวัคซีนไฟเซอร์มาใช้ในไทยมันไม่ได้ผิด
คุณยุทธพงศ์บอกแบบนั้น
แต่วัคซีนทุกโดสที่นำเข้ามาจะต้องได้รับการตรวจสอบ

เพราะหลังมันมีคำชี้แจงบอกว่า
มันเป็นเอกสิทธิ์ของทางสถานทูตเขา
คุณยุทธพงศ์ไม่หยุดบอกว่าเดี๋ยววันอาทิตย์นี้นะ
จะเปิดหลักฐานทุกอย่างที่มีที่พรรคเพื่อไทยครับ วัคซีนของบริษัทไฟเซอร์ เรารู้ยังทราบว่ามีการนำมาใช้เป็นกรณีทางการแพทย์ในกรณี emergency เพราะว่าขณะนี้ประเทศเรามีการระบาดของโควิดอย่างหนักและรุนแรงถูกไหมครับ
แต่ถามว่านำเข้ามาเนี่ยใช้กับใครจำนวนเท่าไหร่เนี่ยตรงนี้เราไม่ทราบเพราะเราต้องให้ทางสถานทูตอเมริกาในประเทศไทยเนี่ยเป็นคนชี้แจงนะครับแต่ผมมีหลักฐานว่ามีการนำเข้ามาใช้จริงนะครับ ดูไทยรัฐทีวีต้องฟังความให้รอบด้านครับ ไปฟังคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์ท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคแถลงแบบนี้บอกว่า
ยืนยันไม่มีการฉีดวัคซีนให้ใครก่อน

ส่วนกรณีที่ทูตานุทูตแต่ละประเทศ
ต้นทางของเขาเนี่ยนะส่งวัคซีน

กระทรวงสาธารณสุขไม่ได้รับแจ้งข้อมูลเหล่านี้
และไม่ได้รับแจ้งว่ามีทูตประเทศใดบ้างที่ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้ว
ส่วนการที่ทูตจะรับวัคซีนชนิดที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนในประเทศไทย
ในทางปฏิบัติก็เป็นไปตามหลักสากลเป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละสถานทูตครับ
อันนี้ก็ทางการไทยเราชี้แจงออกมาแบบนี้ฮะ อืม